ภาพวงจรปิดจากหน้าบ้านของผู้เสียหาย
จับเอาไว้ได้ผู้ชายคนนึงลักษณะเหมือนทหาร

พอภรรยาเจ้าของบ้านออกมาห้ามอะค่ะ
เอามือเนี่ยบีบคอเขาแล้วยกขึ้นจนตัวลอยเหมือนที่เราเห็นในหนัง
แต่นี่คือเรื่องจริงคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนะคะ
อะไร พี่เราไม่เป็นไร พี่ปัญหาผมว่า ไม่มีเลยครับ แล้วพี่เราไม่มีอะไร ผมเรียกพี่เอ ไม่ใช่พี่เป็นไรเห็นเห็นแชร์รูปหายไป มีปัญหาอะไรคืออะไร โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยคืออะไร เป็นไร มึงหากูว่า ไม่มีเลยครับ อุ้ยเป็นไร
เนี่ยค่ะบุกเข้ามาทำร้ายเขาถึงในบ้านนี่คือปีนเข้ามาในบ้านคนอื่นเขาเลยนะ
ต่อยเขาด่าเขาแล้วก็บีบคอภรรยาเขาจนตัวลอยอะค่ะ
คือผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้เขาเดินเข้ามา
แล้วก็ต่อยไปทีนึงจนผู้ชายเจ้าของบ้านเสื้อสีขาวล้มไปแล้วก็ปีนข้ามประตูมาอย่างนี้
ถามบอกเมื่อกี้ปี๊บอะไรปีนอะไรมีปัญหาอะไรกับเขาหรือเปล่า
แตรเนี่ยแหละค่ะแต่โอ้โหคนเสื้อสีเข้มที่มายืนเกาะประตูอยู่คุณก็ยืนดูเฉยเลยนะ

ปล่อยให้เพื่อนคุณหรือคนรู้จักคุณต่อยเอาต่อยเอาต่อยคนอื่นแบบนี้เลย
จังหวะนี้โอ้โหบีบคอผู้หญิงแล้วยกตัวลอยขึ้นอะ

บ้านของคนเจ็บกับบ้านคนก่อเหตุ

หลังจากเกิดเหตุคนเจ็บเนี่ย
ย้ายออกเลยย้ายไปอยู่บ้านญาติชั่วคราว

ตั้งแต่เย็นวันที่สิบเจ็ดกันยายนแล้ว

ก็บีบแตรเรียกอะนะคะพอกลับมาถึงบ้านก็ปกติ
จนกระทั่งตอนห้าทุ่มสี่สิบนาทีค่ะได้ยินเสียงโวยวายมาจากหน้าบ้าน
ก็เลยเดินไปดูที่ประตูบ้านก็เห็นผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้
ด่าทอต่างนานาบอกตอนเย็นจะบีบแตรทำไม
แล้วมีการแจกนิ้วกลางให้เอางี้ละกันแจกของลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชายเสื้อเหลืองคนนี้เดินปรีเข้ามาต่อยหนึ่งหมัดเขาล้มลงไปกองกับพื้น
คนก็สงสัยเหมือนกันว่าจริงพี่ก็ร่างใหญ่เหมือนกันนะ
พี่ก็น่าจะสู้เขาไหวนะทำไมพี่ลงไปนอนกองขนาดนั้น
เขาบอกผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามาร่างกายมันยังอ่อนเพลียอยู่ลุกไม่ขึ้น
เท่านั้นแหละผู้ชายเสื้อเหลืองหัวเกลียนคนนี้ข้ามรั้วมาเลยแล้วก็รัวไปอีกห้าหมัดหกหมัด
พยาบาลขออภัยภรรยาได้ยินเสียงจะวิ่งออกมาห้ามกลายเป็นถูกบีบคอตัวลอยขึ้นไปอีก
เขาบอกตอนนั้นนะเขาเจ็บใจมากเลยเพราะเขาช่วยอะไรภรรยาไม่ได้
เขาพยายามจะอธิบายหลายครั้งแล้วผมเรียกภรรยาผมเรียกภรรยาไม่ได้มีอะไร
แต่คนก่อเหตุไม่ฟังเลยอะค่ะแถมทิ้งท้ายเขาว่าไงรู้ไหมคะ
คนก่อเหตุคนนี้นะผู้ชายผมเกลียนเสื้อเหลืองบอกว่า
โทรแจ้งตำรวจแจ้งใครแจ้งเลยนะจะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่กลัว
เดี๋ยวจะโทรหานายให้เอาสืบมาลงที่บ้านก็ได้ ขู่ไว้แบบนี้ค่ะ
ฟ้องนายบอกจะฟ้องนายเขาบอกผมกับภรรยาก็กลัวดิพี่
ผมได้ยินมาว่าเขาเป็นทหารสังกัดหน่วยงานหนึ่งด้วย
แล้วอย่างนี้เพราะผมเคยเห็นเขาใส่เครื่องแบบทหารออกไปทำงาน
แล้วผมจะอยู่ยังไงล่ะทีนี้ผมก็ต้องย้ายออกอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเนี่ยปากแตกทะลุไปถึงกระพุงแก้มเลยนะ
ต้องเย็บนะพี่ด้านนอกอะห้าเข็ม
พรุ่งนี้หมอนัดไปเย็บด้านในเพิ่มอีกทำกันแบบนี้เนี่ย
จะเป็นทหารจะเป็นคนธรรมดาหรืออะไรยังไงมันก็ไม่น่าจะได้หรือเปล่า
แล้วถ้าเป็นทหารจริงเนี่ยหน่วยงานต้นสังกัดต้องตรวจสอบแล้ว
คือตอนนั้นด้วยความตกใจของผมผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมจะโทรหาให้ต่อหออะไรอย่างเงี้ย
มาคือตอนนั้นเราเรากลัวแล้วอะครับคือเลือดเลือดเนี่ยเต็มแบบโหเต็มเสื้อผมหมด
ก็ไม่รู้จะทำไงคือพูดยังไงก็ได้ให้เขาแบบว่าลดความนั่นลง
แล้วก็ให้เขาเหมือนนักเกรงเราว่าเออเขาก็ออกไปแต่เขาบอกว่าเขาไม่กลัวครับ
เขาไม่กลัว หน่วยงานอะไรมาก็ไม่กลัวแต่พฤติกรรมหรือคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดมา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอลูกพี่ เดี๋ยวเจอลูกพี่เขาเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเคลียร์
เขาก็โทรไปหาลูกพี่เขาคนนึง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเอาสืบมาซิเอาไอ้นู่นมาซิ
นี่คล้ายข่มขู่ผมอะครับว่าจะเอาหน่วยงานมาจัดการผม
ผมอยู่อาศัยอยู่กับแม่เนี่ยครับเพราะว่าผมกลัวแล้วก็ภรรยาผมนอนภาวะ
ผมก็เองก็ภาวะคืนนั้นเราไม่ได้นอนกันเลยครับ
จะมาหลับเต็มอิ่มก็เมื่อคืนนี้ครับ
เราก็ตกใจก็เลยวิ่งไปกระชากคนที่เขากำลังต่อย
แล้วเขาก็เลยหันมาเล่นเราอะค่ะมาบีบคอจนเราแบบลองว่าหายใจไม่ออกค่ะ
คอก็จะมีรอยรอยรอยห้อเลือดอยู่
บีบแรงจนหายใจไม่ออกอะค่ะสักพักนึงอะเราแบบเฮ้ยหายใจไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดึงมือเขาคือมือเขาก็กำแน่นอยู่อะค่ะ
เขาไม่กลัว นายเขาใหญ่เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวตัวพี่เองยอมรับไหมครับว่าหลังจากเกิดเหตุเราเราค่อนข้างที่จะหวาดกลัว
ใช่ค่ะมันไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ กลัว
ก็อยากให้สายตรวจเข้ามา

ดูความปลอดภัยให้เราหน่อยขนาดเขาปีนเข้ารั้ว
เข้ารั้วเราอะมาทำร้ายเราแล้วอะค่ะ เรื่องนี้นะคะ
ทางทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ค่ะออกมาพูดถึงเหตุการณ์ว่า
นี่ถือเป็นคดีอุอาจคดีหนึ่งเลยเพราะคนก่อเหตุเนี่ย
บุกรุกเข้าไปถึงในบ้านแถมเป็นตอนกลางคืนด้วย
อันนี้แจ้งความได้เลยข้อหาบุกรุกยามวิการ
แล้วก็ยังไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นข่มขู่ผู้อื่นอีก
ถือเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงพอสมควรแถมถ้าหากว่าคนก่อเหตุเป็นทหารจริง
รู้จักคนใหญ่คนโตจริงโอ้โหขอพูดคำนี้ไว้เลยว่า
คนเป็นทหารจริงเขาไม่ทำร้ายพลเรือนหรือทำร้ายผู้หญิงกันหรอก
เพราะฉะนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เร่งรัดในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ฝากไปถึงหน่วยงานต้นสังกัดของคนก่อเหตุด้วยว่า
ถ้าเป็นทหารจริงก็ต้องรีบพาตัวมาให้เจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะพฤติกรรมของเขาไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
ถือว่าเป็นการบุกรุกในยามวิการนะครับ มีโทษหนักนะครับ
โทษก็คือจำคุก ห้า ปีนะครับ ปรับ หนึ่งแสน บาทนะครับ
แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยอ้างตนว่าเป็นนายทหารนะครับ
อยู่ในงานหนึ่งนะฮะ เอ่อพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเขตอำเภอบางบัวทองนะฮะ
ที่สำคัญเลยเนี่ยทราบจากผู้เสียหายว่านายทหารท่านนี้
ทำร้ายร่างกายเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะครับ
ซึ่งปกติวิสัยทหารไม่ทำนะฮะในส่วนต้นสังกัดนะครับ
ถ้าทราบแล้วนะครับว่าเป็นทหารจริงนะครับ
อยู่ต้นสังกัดไหนนะฮะให้รีบติดตามจับกลุ่มมาส่งมอบตัวให้เจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะถือว่านะครับไม่มีความยำเกรงเลยนะครับ
ทราบจากผู้เสียหายว่าได้พูดว่านะครับว่า นายทหารท่านนี้พูดว่า
มึงจะเอาใครมาก็มาเถอะกูไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละ
ตรงนี้ถือว่าท้าทายอำนาจกฎหมายมากเลยนะฮะ นี่นะคะ
ก็อย่างที่ทนายความบอกถ้าเป็นทหารจริงอืม
ต้นสังกัดก็ต้องดำเนินการนำตัวมาแล้วก็ไปดำเนินคดีกันตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ไง
มันก็เป็นความผิดตามกฎหมายอะค่ะ พาไปที่ ค่ะ